ก็ถึงให้กำลังใจว่าหลายคนก็ต้องอดทนหน่อยนะ

มีโอกาสได้มากได้น้อย

คนที่มีศักยภาพที่น่าจะเป็นได้ก็ไม่มีโอกาส
ก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับในส่วนของพรรคเพียงแต่ว่า
แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยเรามีคนรุ่นใหม่เข้ามาเยอะ
แล้วก็เข้ามาช่วยเสริมทีมทางเศรษฐกิจหลายคน

ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามีประเด็นร้อนทางการเมืองหลายเรื่องหลายประเด็น
แต่ประเด็นในพักประชาธิปัตย์ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่น่าติดตาม
เพราะการประกาศลาออกของคุณกรณ์ จติกาวนิช และคุณอรรถวิชช์ สุวรรณภักดี
มีคำถามตามมาเยอะ ว่า ทางเดินของคุณกรจะไปยังไง

แต่คำถามที่ตามมาก็คือว่าจะมีแรงกระเพื่อมต่อพรรคประชาธิปัตย์มากน้อยแค่ไหน
คุณชวนหลีกภัย ประธานสภา ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้
หนึ่งท่านให้กำลังใจพัก ประชาธิปัตย์
สอง ท่านบอกว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา
โดยเฉพาะ สำหรับพรรคประชาธิปัตย์
ถอดรหัสคำพูดคุณชวนคนที่ทำข่าวการเมืองหรือติดตามข่าวการเมืองมานานๆเนี่ย
รู้เลยครับว่า คำว่าเป็นเรื่องธรรมดาของประชาธิปัตย์
เป็นจริงอย่างที่คุณชวนว่า ย้อนกลับไป
ลองนึกดูสิครับ ว่าตอนก่อนจะเกิดเหตุการณ์หกตุลา
ในอดีตปีหนึ่งเก้า ตอนนั้นในพรรคประชาธิปัตย์มีความเห็นแย้ง
หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมทเป็นหัวหน้าพรรค
คุณสมัครสุนทรเวช มีความขัดแย้ง กับแนวทางของ พรรคประชาธิปัตย์
คุณสมัครสุนทรเวชถอยออกมา มาตั้งพรรคชื่อพรรคประชากรไทย
ได้รับความนิยมจากคนกรุงเทพ เลือกตั้ง โอ้โหกวาดไปเกือบหมดเลยครับ
แล้วเป็นไงครับ ต่อมา พรรคประชากรไทย ก็ค่อยๆหายไป เดี๋ยวนี้ก็หายไป
แต่พักประชาธิปัตย์ก็ยังอยู่มาได้ ถัดมาอีก ปี สองพัน

ธมินในช่วงนั้นน่ะ ปรากฏว่า
คุณถนัดคอมัน ได้รับเชิญเข้ามาเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
แล้วก็เป็นสอสอคนเดียว ของพรรคประชาธิปัตย์ในเขตกรุงเทพ
คุณถนัด เป็นหัวหน้าพักอยู่พักใหญ่ก็ลาออก

มีการแข่งขันชิงหัวหน้าพักกัน
ก็มีการแข่งขันกันระหว่าง
คุณชวน กับคุณอุทัยพิมพ์ใจชน
คุณชวนแข่งกับคุณอุทัยพิมพ์ใจชน
ปรากฏว่ายังไม่ทันแข่งเลยครับ
คุณอุทัยเห็นท่าไม่ดี ก็ออกไปตั้งพรรคชื่อพรรคก้าวหน้า
ก็ได้สอสอมาสี่ห้าคน
ในตอนนั้น คุณชวนก็ขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรค
คุณอุทัยแยกออกไป
ไปทำกิจกรรมทางการเมืองในพักตัวเอง

ตอนหลัง พักก้าวหน้าของคุณอุทัยพิมพ์ใจชน
ก็ก็หายไป
แต่พักประชาธิปัตย์ ก็เดินทางต่อ

มีการแข่งขันแต่ว่าแทรกไว้ตรงนี้นิดหนึ่ง

เลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้าทับหนึ่ง
ประชาธิปัตย์ก็ถดถอยไปเยอะนะครับ
ในเขตกรุงเทพเนี่ยได้สสคนเดียวคือคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ปักใต้ที่เป็นที่ยึดครองถือครองของประชาธิปัตย์
สอสอทั้งหมดสี่สิบแปดคน

แต่ว่าถึงยังไงประชาธิปัตย์ก็เดินหน้าต่อมาได้
ถัดมามีการแข่งขันชิงหัวหน้าพักกันอีก
ระหว่างคุณพิชัยรัตกุลกับคุณเฉลิมพันธ์ศรีวิกร
เกิดความขัดแย้งในพักมากพอสมควร
ท่านจำคำว่ากลุ่มสิบมกราได้ไหมครับ
คุณวีระมุสิกพงศ์ก็อยู่ในกลุ่มนี้กับคุณเฉลิมพันธ์
มีนักการเมืองดังคนสำคัญในประชาธิปัตย์หลายคน
ถอยออกมาไปตั้งพรรคประชาชน
คุณพิชัยเป็นหัวหน้าพักต่อ

พักประชาชนอยู่ไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
แต่พรรคประชาธิปัตย์ก็ยังอยู่ได้ต่อมา
จนกระทั่งตอนนี้เหตุการณ์ผ่านไปไม่นานมานี้
มีการแข่งขันระหว่างคุณอภิสิทธิ์กับคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรม
คุณหมอวรงแพ้ อยู่กับประชาธิปัตย์ต่อมาสักพักหนึ่ง
ตอนนี้ก็ถอยออกมาแล้ว
ถอยไปอยู่กับพักรวมพลังประชาชาติไทย
ของที่คุณสุเทพเทือกสุบันสนับ

เพราะไม่เห็นด้วยที่จะสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์
ก็เลยมีการเลือกตั้งกันใหม่ไงครับ
ระหว่างคุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์ คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค

อีกคนนึง คุณอภิรักษ์โกสโยธิน ผลพวงจากการเลือกตั้งคราวนี้
ถึงแม้ว่าคุณจุรินทร์จะบอกว่าไม่มีปัญหาอะไรกับคุณพีรพันธ์
แต่สุดท้ายคุณพิรพันธ์ก็ลาออก ถอยออกไปลาออก
พรรคประชาธิปัตย์ก็ยังอยู่
ฉะนั้นจะเห็นว่าถ้าเลียงเหตุการณ์ที่ผ่านมา
เรื่องในพักประชาธิปัตย์ แตกกันยังไงก็ไม่ตาย
ได้คะแนนน้อยลงมาหน่อยได้สอสอน้อยลงมาหน่อย
แต่ว่าก็เป็นอย่างนี้มาไม่ใช่เพิ่งเกิด
เป็นอย่างนี้มาครั้งแล้วครั้งเล่าก็คือคนที่ถอยออกไปจากประชาธิปัตย์
ไปตั้งพักใหม่ จะโดยอะไรก็ตามแต่ครับ
สุดท้ายขึ้นมาพักหายไปหมด

ประชาธิปัตย์ก็ดำรงคงอยู่เป็นพักประชาธิปัตย์
จะได้มากได้น้อยสอสอจะลดลง
คนจะชอบหรือไม่ชอบนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
แต่ความเป็นสถาบันของพรรคประชาธิปัตย์ที่อยู่มาเจ็ดสิบสองปียังอยู่
อันนี้เอามาเรียงลำดับให้ฟังว่าที่คุณชวนบอกว่า เป็นเรื่องธรรมดา
ก็เป็นเรื่องธรรมดาของพักประชาธิปัตย์เขา
อย่างที่ยกตัวอย่างให้ฟังเขาก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาแบบนี้
ผ่านการต่อสู้ผ่านการแข่งขันกันมาแบบนี้
แล้ว วัฒนธรรมองค์กรของพรรคประชาธิปัตย์ เขาแข่งกันแบบนี้เกือบทุกเรื่อง
เขาไม่จิ้มกันครับพักนี้เขาจิ้มกันไม่ได้
ใครจะเป็นอะไรต้องผ่านการแข่งขัน ถ้ามีสปิริตอดทนยอมรับความพ่ายแพ้ไม่มีปัญหา
แต่ไม่ถ้าไม่มีสปีริตก็จะมีปัญหาตามมา
หยิบเรื่องนี้ มาขีดเส้นใต้การเมืองวันเสาร์นี้เพื่อจะบอกว่า
คุณกรเส้นทางทางการเมืองจะเดินต่อไปยังไงก็ว่าไป
แต่พรรคประชาธิปัตย์มันก็จะเป็นอย่างที่หัวเรื่องวันนี้ว่าแตกแต่ไม่ตาย
และนี่คือขีดเส้นใต้การเมืองของวันเสาร์นี้เรื่องของพรรคประชาธิปัตย์